เนี่ยคุณผู้ชมลักษณะพิธีกรรมคล้ายการเสี่ยงทายเหมือนกันนะ
แต่เรื่องราวเป็นยังไงเราจะเล่าให้ฟัง
คุณยายท่านนี้ค่ะเป็นแม่หมอด้านศัยศาสตร์ประจำหมู่บ้านนะ
ท่านก็กำลังทำพิธีแกว่งข้าวถามผี
ว่ากันว่าพิธีนี้เป็นศาสตร์แห่งล้านนาค่ะ
เป็นความเชื่อของคนภาคเหนือที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบัน
ว่ากันว่าพิธีนี้นะจะทำคล้ายกับพิธีผีหม้อนึ่ง
ใช้ถามผีปู่ผีย่าซึ่งเป็นผีที่ดีนี่แหละค่ะ
ถามถึงอาการเจ็บป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุของคนในหมู่บ้าน
หรือถามหาสิ่งของสำคัญที่หายไป
นี่คือหลักการแนวคิดของพิธีนี้นะ
ส่วนวิธีการก็คืออย่างนี้ค่ะ
จะปั้นข้าวเป็นก้อนกลม ค่ะ
โดยมีผีปู่คำย่าคำเป็นคนให้คำตอบ
ส่วนคุณยายท่านนี้ก็จะเป็นคนสื่อสาร
ถ้าหากว่าสิ่งที่ถามไปเนี่ยได้คำตอบมาเหมือนกับว่า
ใช่ถูกต้องได้มามีสิ่งนั้นอยู่
ข้าวที่ปั้นไว้เนี่ยจะแกว่งไป อ๋อนี่แกว่งอย่างนี้

คุณยายคือก็ถือมือนิ่งนะ
นะคะ นี่แกว่งเอง
แต่วิญญาณปู่ย่าเนี่ยค่ะปู่คำย่าคำเป็นคนแกว่ง
แต่ถ้าหากสิ่งที่ถามสิ่งที่ขอไปเนี่ยไม่ใช่
ไม่ตรงไม่ได้ไม่รู้

ถ้าหากว่าแบบเป็นไปตามที่ขอก็เคลื่อนไปตรงนู้นตรงนี้
แต่นี่เป็นลักษณะของการแกว่งข้าวปั้น
คือโซเชียลเขาเห็นเขาก็ตั้งข้อสมมุติฐานเอาไว้
แกว่งเองแกว่งเองยายแกว่งเองใช่ไหม
มันก็คิดได้เราก็ต้องบอกว่าอย่างนี้หลากหลายความเห็น
แต่ว่านี่คือเรื่องของความเชื่อก็ต้องบอกว่าเว้นระยะห่างให้ความเชื่อหน่อยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนเชื่อก็คือเชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะคะ
มันอาจจะมีหลักทางวิทยาศาสตร์ไงใช่ไหมแรงหมุน

ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนวิทย์ด้วยไม่เรียนวิทยาศาสตร์